กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายที่สุดก็เพราะเรายังมีอีกสี่เมนูจานเส้นมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะสุดพิเศษและพิเศษสุดขนาดไหน
นักเล่าเส้นคนเก่งของเราค่ะ

เป็นห้องอาหารที่แบบติดอันดับท็อปของห้องอาหารลูฟท็อปในกรุงเทพมหานครเล
แน่นอนครับคุณน็อตใช่ครับ มาก็ดีแล้วพี่บิลลี่พาผมเดินชมบรรยากาศรอบๆหน่อยได้ไหม

มีรอบเลยฮะของเราเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ
ครับผมอย่างนี้มองไปทางนี้มันเป็นทางไหนเนี่ย
ฝั่งนี้จะเป็นพระรามสี่ครับคุณน็อต ซึ่งจากตรงนี้คุณน็อตจะสามารถมองเห็นตึกที่สูงที่สุดของกรุงเทพมหานครตอนนี้เลยครับผม

ซึ่งเคยเป็นตึกที่สูงอันดับหนึ่งของเมืองไทยมาก่อนนั่นเองครับผม

นี่ถ้าเราขยับตึกไปใกล้มหานครคงต้องมองแงนหน้า

ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นฝั่งสุขุมวิทนะครับ
แล้วก็เราสามารถมองเห็นโค้งน้ำแม่น้ำเจ้าพญาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ

ในช่วงปีใหม่สิ้นปีอย่างเงี้เทศกาลสิ้นปีอะ
ถ้าเราขึ้นมาทานบนห้องอาหารนี้เราจะเห็นอะไรบ้างอะ

ใช่ครับใช่ข้างข้างล่างนี่เอง ครับผม
ซึ่งคุณน็อตลองนึกดูว่าเวลาที่เราทานอาหารในค่ำคืนนั้นเนี่ยฮะ

ค่ำคืนวันปีใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นอะไรที่พิเศษมาก
คลึกครื้นบรรยากาศที่นี่สุดยอดมาก
ที่สำคัญไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้นี่เราสามารถมองเห็นรอบ
รอบบริเวณเราได้เปรียบมากเราได้เปรียบเลยเราจะเห็นพลุของชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย
ใช่ครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นของนี่ครับ
แล้วเรื่องของสไตล์ในการตกแต่งร้านนะครับเป็นสไตล์ไหนครับ
คือเราจะดูแบบเรียบง่ายแต่ว่าแฝงไปด้วยความหรูหลาและทันสมัยเลยทีเดียว อืม
แล้วทางร้านเนี่ยแบ่งเป็นกี่โซนครับ
หลักเลยเราจะมี สอง โซนในโซนของห้องปรับอากาศด้านใน แล้วก็โซนด้านนอก
ซึ่งด้านนอกเราจะแบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆก็คือโซนสูบบุหรี่และไม่สูบบุหรี่
ก็สามารถชมวิวได้เหมือนกันด้านในก็จะเป็นเพดานเปิดสูงและห้องกระจก
สามารถชมวิวไม่ได้ต่างจากด้านนอกเลย
ด้านบนก็เป็นให้การบริการในส่วนของบาร์และเครื่องดื่ม
นะครับ แน่นอนมารับประทานอาหารเสร็จปุ๊บก็มาต่อนั่งชมวิวทิวทัศน์ต่อได้ในค่ำคืนนะ
เสิร์ฟอาหารตะวันตกครับเราเน้นไปทางอาหารฝรั่งเศสสักส่วนใหญ่นะครับ
อยากจะเห็นแล้วว่าเมนูเส้นที่ทางร้านแนะนำมีเมนูอะไรบ้าง
งั้นก็เดี๋ยวรบกวนคุณน็อตนะฮะเชิญไปที่โต๊ะแล้วก็จะแนะนำให้รู้จักกับผู้อยู่เบื้องหลังของเมนูต่างๆของเรา

แค่ฟังคุณวิลลี่เล่าก็แอบจินตนาการไปไกลแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าความว้าวของที่นี่ยังไม่หมดนะคะ
เพราะเรื่องของอาหารที่นี่โดดเด่นไม่แพ้กันอะนั่นไงคะ
พร้อมพูดคุยกับเชฟกันสักนิดดีกว่าค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือเชฟประจำห้องอาหารของเราเชฟคริสเตียนแฮมครับ
เป็นเชฟ de cuisine ของห้องอาหารเรสกายครับผม อ๋อสวัสดีครับ คริสเตียนแฮมนะครับ สวัสดีครับ
สี่เมนูที่แตกต่างครับ อ๋อเราจะเริ่มต้นกันด้วยเมนูแรก
ฟรีนะครับผมอืมห่อหุ้มด้วยเกี๊ยว แผ่นเกี๊ยวเนี่ยนะฮะ ใช่ครับ แผ่นเกี๊ยวนั่นเองครับ ใช่ครับ เป็นไงครับรสชาติ อืมก็จะ creamy creamy หน่อย แล้ วก็ เบาๆ หอมๆนะ ครับผมอะเมนูต่อไปYeah, very creamy. ใช่ ครับ
สดทีแกงตอบฝั่งถูกขึ้นข้างในข้างบน
รั่งเศสนะครับตัวนี้สีดำดำที่เห็นเชฟตอนที่ เห็นเชฟเขาขูดขูดอยู่ ครับผม

Lobster from Canada. อ๋อ Canadian lobster And French artichoke. โอเคแล้วก็มี
ตัวนี้ทราบไหมคะว่าทำไมต้องเราต้องเลือกเป็นตัว

เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เขาทำประมงที่ติดอันดับหนึ่งในสามของแคนาดาเลย

เรียกได้ว่าล็อบสเตอร์ตัวนี้มีความพิเศษมากนะครับ
เป็นหนึ่งในเมนูแนะนำเลยครับ อืมผัดด้วยน้ำซอสของล็อบสเตอร์
Tomato confit. Tomato confit นะครับ รสชาติจะเผ็ดเผ็ดนิดนึง เผ็ดนิดนึงมีพริกนิดนึง มันจะแบบว่า
ใช่ไม่เผ็ดสำหรับคนไทย ไม่ใช่ครับสำหรับคนไทยสบายมาก

เป็นเมนูที่เขาคิดเองขึ้นมาครับตัวนี้เป็นเป็นเมนูพิเศษนะฮะ

เห็นรูปทรงของเส้นแปลกมันก็แปลกตาจริงนั่นแหละค่ะ
เจ้าเส้นพาสต้าที่คุณผู้ชมกำลังเห็น
และเฮียน็อตของเรากำลังชิมอยู่นั้น

ในภาษาอิตาลีที่แปลว่าถูกหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก
เป็นอาหารท้องถิ่นในแคว้นซัวเบียทางตอนใต้

ซึ่งเมนูนี้เป็นความตั้งใจของเชฟคริสเตียนแฮม
ที่อยากนำเสนอเมนูอาหารท้องถิ่นของประเทศตัวเอง
เหล่านักชิมได้ลิ้มลองรสชาติ

เชฟคริสเตียนนะคะแอบกระซิบหลังไมค์ว่า
กว่าจะปรุงเมนูนี้ออกมาเสิร์ฟได้เนี่ย
ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
เพราะต้องทำเส้นสดแบบจานต่อจาน
ก่อนจะเอามาคลุกเคล้ากับครีมซอสเข้มข้นสูตรพิเศษ
กับเบคอนและเพิ่มรสชาติด้วยพาเมซานชีส

ไม่ได้หาทานกันง่ายนะคะคุณ

ในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ
แน่นอนว่าหลายท่านคงจะหาร้าน

กับคนที่เรารักหรือว่าครอบครัวนะครับ

ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาอย่างนี้นะครับผม
แล้วก็ค่าเฉลี่ยต่อลูกค้าประมาณหนึ่งท่าน

แต่ว่ายกเว้นวันที่วันที่ สามสิบเอ็ดนะ

ครับก็ในโอกาสที่จะถึงปีใหม่เนี่ยนะฮะก็
ขออวยพรให้คนไทยทุกท่านนะครับ

กับสามร้านเส้นที่มาพร้อมกับทัพเมนูเส้นมากกว่าสิบเมนู

และความพิเศษมาฝากคุณผู้ชมแฟนรายการ

หวังว่าทุกร้านที่เราคัดสรรมาจะโดนใจ
และเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้คุณผู้ชม

และประสบการณ์ในทุกคำท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นในช่วงเวลาพิเศษนี้กันนะคะ
ถ้านึกถึงเมนูเส้นอย่าลืมนึกถึงเรา
เล่าเส้นเป็นเรื่อง พวกเรานักเล่าเส้นและทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคน
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรายการมาตลอดระยะเวลากว่า สี่ ปีค่ะ
แล้วหวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันใหม่
สำหรับวันนี้ขอส่งท้ายด้วยคำว่า สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ